เมื่อเช้านี้ที่ที่ว่าการอำเภอสัตหีบต้องบอกว่าวุ่นวายเลยนะคะ
เพราะว่ามีทั้งผู้สมัครสอสอเขตสิบชนบุรีมีทั้งชาวบ้าน
โอ้โหสองสามร้อยคนได้เขาไปรวมตัวประท้วงกันเพราะเขาบอกว่า
ที่นี่มันแปลกนะนับคะแนนก็แปลกบัตรเขย่งก็มา
แถมยังล่าสุดจะเอาหีบไปเก็บที่กรกตที่ชนบุรีอีก

ขนาดข้อกางขาเรื่องบัตรก็ยังไม่หายเลย

ออกมา

ที่บอก
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเนี่ย
คือไม่ยอมให้มีการขนย้ายหีบบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนเสียงแล้ว
จากที่ว่าการอำเภอสัตหีบไปเก็บที่สำนักงานกรกตจังหวัดชนบุรีค่ะ
ส่วนบอกปอเพ่งออกมาปอเพ่งออกมา
คือประธานเพ่งบัวหอมประธานกรรมการการเลือกตั้งเขตสิบชนบุรี

นี่ค่ะที่ว่าการอำเภอสัตหีบคนนี่แน่นเลยอะ
ชาวบ้านเอ่ยผู้สมัครสอสอเขตสิบจังหวัดชนบุรีทั้งเพื่อไทย
ทั้งภูมิใจไทยทั้งก้าวไกลเนี่ยนะคะเขามายืนรอเลย
บอกว่าคุณจะย้ายหีบไปแบบนี้ไม่ได้นะ
เพราะว่ามันมีการนับคะแนนแล้วลงคะแนนเสียงไปแล้ว
แต่คุณยังนับล่าช้าเนี่ยไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่กรกตยังประกาศไม่ได้อยู่ที่คุณเนี่ย
แล้วบัตรเขย่งคุณโผล่มาจากไหน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ใบ

การเลือกตั้งครั้งนี้ตกลงมันมีปัญหาอะไรมันบริสุทธิ์ยุติธรรมไหม
คือก่อนหน้านี้ผู้สมัครสอสอเขตสิบชนบุรีพักเก้าไกลเนี่ย

ขอให้กรกตวินิจฉัยให้การเลือกตั้งในเขตนี้เป็นโมคะด้วยซ้ำ
เรียกร้องให้ประธานกรกตเขตสิบชนบุรีก็คือในเพ่งบัวหอมมาชี้แจง

มีแค่พลเอกจำนงจันพรเลขาธิการกรกตชนบุรีมารับเรื่อง
ก็บอกว่าเป็นเรื่องความไม่มั่นใจของชาวบ้าน
แต่ไม่สามารถตัดสินใจได้ต้องรอให้กรกตประจำจังหวัดวินิจฉัยเท่านั้น
เราส่งบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
ไปที่ที่ว่าการอำเภอสัตหีบ
ชาวบ้านก็ปักหลักรอกันอยู่เนี่ยสองสามร้อยคน
คัดค้านการเคลื่อนย้ายหีบบัตร

ที่มารวมกลุ่มกันเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะ
เอาคะแนนเทไปให้พักใดพักหนึ่งให้พักนั้นชนะหรืออะไรเลยนะ

แล้วความเป็นธรรมมันอยู่ที่ไหนความโปร่งใสยังมีหรือเปล่า
เขย่งมันเกินมาได้ยังไงอะอันนี้อยากรู้อะ
เลยอยากจะมาคัดค้านและอยากขอคำชี้แจงโดยด่วน
จะให้นับใหม่หรือจะให้เลือกตั้งใหม่

ตรงนี้ไปไว้จังหวัดเราก็ไม่ไม่มีความไม่เราไม่ยอมเราจะเพราะตรงนี้ยังไม่มีความชัดเจนความโปร่งใสให้เราเลยยังไม่ออกมาตอบ ประชาชน ถ้าต้องตามไปจังหวัดเนี่ยเราว่าความคาดเคลื่อนมันต้องเกิดเยอะกว่านี้
กลัวบัตรงอกค่ะบัตรงอก
ไปงอกในกล่องอย่างนี้มันไม่ได้
ไม่มีใครจ้างเรามาช่วยออกอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
ชาวบ้านเขากลัวไงว่าบัตรจะกลายเป็นถั่วสิไปงอกเพิ่มมาได้ยังไง
บัตรมันมีเท่าไหร่มันก็ต้องเท่าจำนวนคน
มันจะมางอกเพิ่มไม่ได้จะเขย่งไม่ได้แล้วนะ
ใช่ไงเขาบอกนี่ถ้าเคลื่อนย้ายไปอีกมันไม่ยิ่งเขย่งเพิ่มอีกเหรอ
ชาวบ้านอีกคนนึงนะคะเขาเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาให้คุณบอมดูแล้วบอก

ตอนนับคะแนนเขตเนี่ยมันแปลก
คือตอนที่นับคะแนนอยู่ไฟดับ
ก่อนไฟดับก้าวไกลนำ ครับ
พอไฟติดเอ้าพลังประชารัฐนำเฉย

แล้วนี่นี่มีการหอบเอกสารหอบคอมพิวเตอร์
ชั้นสองอะเห็นไหมเห็นไหม
ไปนั่งคีย์อยู่คนเดียวแล้วก็มีคนเสื้อสีฟ้าเมื่อกี้นี่ยืนคุมอยู่ด้วย
ทำไมอะแล้วทำไมไม่ลงมานับให้คนเห็นเหมือนเหมือน
เขตอื่นเขาก็เลยบอกว่าพอถามไปก็ได้รับคำชี้แจงว่า
ล่าช้าเพราะอินเตอร์เน็ตข้างล่างสัญญาณไม่ดีเลยขึ้นมานับข้างบน
แล้วมีคนทำแค่คนเดียวเอาคนเดียวยังไงนี่นับได้สอง
หรือที่ฉันเห็นแค่สองคุณเห็นสองเหมือนกันไหม

ยังไงอะ แต่ตรงเนี้ยอ้าวอ๋อเออนั่นไง เออ
คนใช่ไหมเนาะคุณดิฉันไม่ได้เห็นคนเดียวเนาะ

คุณวิชุดาเมคานุวงศ์ผอกรกตจังหวัดชนบุรีก็มาชี้แจงกับกลุ่มประชาชนนะคะว่า
มีมติจากตัวแทนผู้สมัครสอสอว่าจะเก็บหีบบัตรและบัตรเลือกตั้งไว้ที่ศูนย์ประสานประจำเขตเลือกตั้งที่สิบชลบุรีเหมือนเดิม
เคลื่อนย้ายแล้วจนกว่าจะมีมติจากกรกตกลาง
ส่วนอุปกรณ์อื่นที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเดี๋ยวจะให้กรกตเขตส่งคืนกรกตจังหวัดก็แล้วกัน
แล้วก็ชี้แจงด้วยว่าที่ประหลัดเพ่งไม่ได้ออกมาชี้แจงเนี่ยไม่ใช่ว่าหนีหน้าหรือว่าไม่ยอมออกมาพูดพบปะประชาชนนะคือติดอบรมอยู่ที่กรุงเทพ
เดี๋ยวถ้าประชาชนขัดข้องหรือมีปัญหาเนี่ยติดต่อกกตจังหวัดได้เลยแล้วเดี๋ยวให้สำนักงานกกตกลางพิจารณาอีกครั้ง
วัสดุอุปกรณ์ที่สำคัญนะก็เก็บไว้ในห้องศูนย์ประสานงานประจำเขตเลือกตั้งที่สิบจังหวัดชลบุรีนะคะ จนกว่าที่กกตกลางจะมีมติว่าอย่างไร

เขาก็บอกอ๋อเป็นถุงใส่บัตรต้นคั่ว

ชาวบ้านกับผอกรกตจังหวัดชนบุรีนี่เข้าไปตรวจสอบขยะในห้องประชุมเลย
ไหนดูซิมันมีอะไรบ้างอันนี้คือถุงที่บอกว่าเป็นบัตรต้นคั่วค่ะ
ส่วนพอไปดูในห้องประชุมเนี่ยเขาบอกว่า
มันมีบัตรเลือกตั้ง ที่ยังไม่ได้ใช้งาน กองอยู่ในกองขยะ
ชาวบ้านเขาก็ถามอีกว่าบัตรที่เหลือเนี่ยทิ้งแบบนี้ได้เลยเหรอ

กองนี้กองนี้เลยเขาบอกเอาบัตรที่พิมพ์เหลือเหลือเหลือมา

ความโปร่งใสในการเลือกตั้งในเขตนี้อะไม่งั้นชาวบ้านเขาก็จะติดใจแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเสียงที่เขาออกไปเนี่ยมันเป็นเสียงเต็มเสียงของเขาครับผม
จริงจริงไหมหรือว่ายังไง เดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงเพิ่มเติมนะฮะ
ที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งเลยเพราะว่าประชาชนนั้นตื่นตัวแล้วก็เฝ้าดู
ให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างโปร่งใสมากๆนะครับ ใช่ค่ะ